ทุกผู้ชมครับวันนี้ความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยลองลองดูตรงนี้หน่อยนะครับ
คุณแพทองทานชินวัฒน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับ คือมันมีกระแสข่าวว่า
ทางคุณแพทองทานคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยไปทานข้าวกับครอบครัวก็ทานข้าวกับคุณแม่ด้วย
แล้วทาง ครอบครัวทางคุณแม่เนี่ยนะฮะคุณหญิงพจมานก็เป็นห่วงนะครับ
ไม่อยากให้คุณทักษิณกลับไทยก็มีทางครอบครัวที่คุยกันนะนะ
บอกยังไม่ถึงเวลายังไม่อยากให้กลับในช่วงนี้ที่คุณทักษิณบอกจะกลับช่วงกรกฎาคม
หรือไม่อยากให้คุณอุ้งอิ๊งเป็นนายกในช่วงนี้ก็มีนะครับ
วันนี้คุณแพทองทานให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ากระแสข่าวที่ออกมาเนี่ย
กรณีเอาเรื่องของคุณทักษิณก่อนที่ทางครอบครัวชินวัฒน์เนี่ยติดเบรก
ยังไม่อยากให้คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายมนตรีกลับประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
คุณแพทองทานบอกว่าความจริงแล้วตอนที่นัดคุยกันทานข้าวกันเป็นการคุยกันในครอบครัว
ไม่มีเรื่องการเมืองเลย เพราะถ้าจะคุยกันเรื่องการเมืองแบบจริงจังแบบซีเรียสเนี่ย
คงไม่นัดไปทานอาหารนอกบ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นการแสดงความห่วงใยของคุณแม่
แต่พอมีข่าวหลุดออกมาสื่อก็วิเคราะห์ไปไกล ขอยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้เบรกคุณพ่อ
อย่างที่สื่อเสนอข่าวแค่แสดงความเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้ดูข้อมูลให้ครบถ้วนก่อน ค่ะ
ก่อนการตัดสินใจ หลังจากที่ทางครอบครัวได้อธิบายเหตุผลไป
คุณแพทองทานบอกว่าคุณทักษิณก็รับฟัง
แต่การตัดสินใจเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน
ส่วนการกำหนดการเดินทางกลับไทยที่คุยกันล่าสุด
คุณอุ้งอิ๊งยืนยันว่าคุณทักษิณยังยืนยันว่าจะกลับภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์การเมืองอยู่ตลอด
เพราะไม่อยากกลับมาแล้วก็ทำให้เกิดความวุ่นวาย
แต่ถ้าจะเปลี่ยนแปลง มาหรือไม่มาอย่างไรเนี่ย
คงต้องดูสถานการณ์ทางการเมืองประกอบด้วย
พูดแค่ว่า เออเป็นห่วงนะ ดูข้อมูลให้ครบอยากกลับมาเมื่อไหร่ก็ดูคือคือนี่คือ message ที่พูดกันเสมอทุกครั้งนะคะว่า เออดูให้ดีตัดสินใจให้ดีมันคือความเป็นห่วงในคนในครอบครัวเลยไม่ไม่ได้มีการเบรกว่าอย่ากลับมานะตอนนี้กลับไม่ได้อิงว่ามันจะไม่แฟร์กับคุณพ่อด้วยอะค่ะ
ออกไปสิบเจ็ดปีเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย

ดูเหตุการณ์ทางการเมืองไงไหมเขาบอกดูอยู่แล้ว
เขาก็ไม่อยากจะกลับมาแล้วเป็นความวุ่นวาย
เพราะว่าแน่นอนคุณพ่อมีความสำคัญทางการเมืองใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นการกลับมาเนี่ยก็ต้องดูเรื่องความเหมาะสมด้วยค่ะ
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าที่สื่อรายงานไปว่า
ครอบครัวชินวัฒน์ติดเบรกคุณทักษิณ
เพราะเกรงว่ากลับมาเมืองไทยแล้วจะโดนหลอกอะไรพวกนี้นะฮะ
คุณอุ้งอิ๊งยืนยันว่าไม่มีนะฮะ
ไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาหลอกอะไรยังไง

ลักษณะเหมือนเตือนสติให้เดินทางกลับกันมาอย่างรอบครอบมากกว่า
ส่วนเข้ามาแล้วจะต้องเข้าสู่กระบวนการแบบไหนอย่างไร

ทีนี้มันมีข่าวว่าทางครอบครัวชินวัฒน์เองก็เบรกคุณอุ้งอิงด้วยนะ
บอกยังไม่อยากให้เป็นนายกรัฐมนตรี
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าเป็นความห่วงใยของคุณแม่จริง
ก็เหมือนกับแม่ที่เป็นห่วงลูก
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าเหมือนคุณแม่ที่มองว่าลูกสาวก็ยังเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา
ก็เลยเป็นห่วงในฐานะแม่ลูกเท่านั้น
แล้วลูกสาวคนเล็กด้วยอายุก็สามสิบกว่าอย่างนี้ฮะ
แต่ก็ได้บอกกับแม่ไปตลอดว่าทำได้ทำไหว
เพราะถ้าไม่พร้อมเนี่ยคงไม่ยอมให้พักเพื่อไทยเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ค่ะ
พรรคร่วมรัฐบาลที่เตรียมตัวจะเป็นรัฐบาลนะ
แล้วก็จะโหวตให้คุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ได้สสเยอะที่สุดเป็นนายก
เพียงแต่ทางฝั่งคุณพิธาเองตอนนี้อุปสรรคก็หลายเรื่องเหลือเกิน
วันนี้คุณแพทองทานนะครับได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
โดยบอกว่าอยากให้กำลังใจอยากเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหนักแน่น
ประชาธิปไตยเคารพเสียงประชาชน
ยืนยันว่าวิธีการทำงานของตัวเองและพักเพื่อไทย
คือต้องสนับสนุนให้พักก้าวไกลที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ย
ในการเป็นรัฐบาลเนี่ยจะต้องจับมือร่วมกันให้แน่น
แล้วก็ทำตรงนี้ให้ เต็มที่ ที่ ห่างกันมาสิบเจ็ดปีนะคะ ก็คือ เรียกร้องให้ให้ ให้ทุกฝ่ายเนี่ย ได้ หนักแน่นในประชาธิปไตยนะคะเคารพเสียงของประชาชนกระบวนการยุติธรรมต่างๆเนี่ยก็ ให้พิจารณาตามตามข้อมูลหลักฐานนะคะ อันนี้ก็ต้อง
ใจให้คุณพิธาด้วย สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยเจอมาหรือว่าครอบครัวของอิงเองเคยเจอมาเนี่ย
เราก็อยากให้มันยุติลงนะคะ
แล้วก็อยากให้มีการเมืองที่สร้างสรรค์ฝ่ายประชาธิปไตย

เราไม่มีเราไม่มีแพลนที่จะพลิกไปไหนอะไรทั้งสิ้น

ตอนนี้เราอย่างเวลาข่าวที่ออกมาเมื่อกี้อิงก็งงเหมือนกันว่า
อย่างแบบดิวรับดิวอะไรมันดิวกันตอนไหนอะ

คือถ้าดิวนั้นรับต้องรับมากนะรับจากอิงไปเลยอะ อ่า ส่วนคุณพิธาวันนี้ไปเหนือนะเดี๋ยวหลังสองทุ่มมาว่ากันอีกที อืมค่ะใช่ค่ะคอการเมืองห้ามพลาดเดี๋ยวไทยรัฐนิว